เอาล่ะพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่ในโซเชียลเขาพูดถึงกันเยอะมาก
มีคนคนหนึ่งเขาแชร์เรื่องนี้เอาไว้

น้ำตกปกติเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยน้ำก็จะใส
แต่ตอนเขาไปเที่ยวเนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นน้ำตกสีแดง
เหมือนน้ำตกสีเลือดเลย
ตามไปพิสูจน์กันดีกว่าว่าน้ำตกสีเลือดที่ว่านี้คือที่ไหนยังไง
คุณผู้ชมดูภาพนะเนี่ยภาพเป็นแบบนี้เลยค่ะ
ที่เขาแชร์ไว้นะคะผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าคุณพรพงศ์พลอมาตย์
เขาโพสต์เฟซบุ๊คไว้พร้อมกับข้อความบอกว่า
เกิดมาเพิ่งเคยเจอเนี่ยน้ำตกจากใสกลายเป็นสีแดง
พอเดินย้อนกลับไปดูประมาณหนึ่งร้อยเมตรสีแดงยิ่งเข้มขึ้นเข้มขึ้น
ก็เลย พาลูกพาหลานกลับเลยเด็กเยอะเด็กไปด้วย
ไม่กล้าเสี่ยงที่จะลงไปเล่นน้ำมันแดงจริงอะแดงเหมือนเลือดเลย
เขาโพสต์แบบนี้เลยค่ะ เขากลัวมันจะเกิดอาเพศอาถรรพ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
นั่นน่ะสิคุณคือภาพนี้ก็เลยกลายเป็นภาพที่สร้างความฮือฮาให้กับคนที่เห็นในโลกโซเชียลเยอะมาก
เราก็ไม่เคยเห็นคุณเห็นไหม น้ำมันเป็นสีแดงเหมือนน้ำแดง ไม่เคย
เคยเห็นแต่ในหนังอะ ใช่ หรืออย่างมากก็พวกแบบ น้ำขุ่นๆ ถูกต้อง
น้ำสีส้มขุ่นอันนี้แดงเลยอะค่ะหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะน้ำตกที่ว่านี้อยู่ที่ไหน
แล้วทำไมน้ำตกถึงมีสีแดงเหมือนเลือดแบบนี้
เราก็เลยต้องคลายความสงสัยตามไปพิสูจน์กันถึงน้ำตกแห่งนี้กันหน่อยคุณผู้ชม
น้ำตกตามที่ปรากฏในโซเชียลภาพนี้นะคะคือน้ำตกที่อยู่ในวนอุทยานน้ำตกเท่าโต้
เขตบ้านภูพานทองอยู่ที่ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองหนองบัวลำพู
น้ำตกนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่ชาวหนองบัวลำพูรู้จักกันเป็นอย่างดีเลย
ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่น้ำตกค่อนข้างแรงหน่อยค่ะ
สังเกตดูน้ำตกที่ไหลอยู่น้ำมันจะไม่เยอะคุณ น้ำมัน น้ำน้อย ๆ นองๆใช่ค่ะ เออ มา มาตามซอก หิน
แล้วเท่าที่ไปสำรวจดูเนี่ยนักข่าวเราไปคุณเห็นไหมน้ำมันก็ไม่แดงอะ
ก็ใสปกติ เออเราก็ตามไปพิสูจน์นะ คือเขาพยายามเอาดอกไม้ที่มีสีแดงใส่ลงไป
ว่าน้ำจะเปลี่ยนสีไหม เออลองขย่ำขยี้ดูเผื่อสีมันจะออกมา
ตกออกจากดอกไม้ไหมก็ไม่ไม่นะปรากฏว่าเดินสำรวจไปรอบ
ก็ยังไม่พบน้ำตกที่เป็นสีแดงเลือดอะคุณ อะงานนี้ทำยังไงดี
พิสูจน์ด้วยตัวเองไม่เจอไปถามชาวบ้านดีกว่าไปถามชาวบ้านแถวนั้น
คุณลุงสมศรีจันทา คุณลุงอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะ
อยู่ที่นี่มาเจ็ดสิบปีคุณลุงน่าจะต้องเคยเห็นบ้างแหละ
คุณลุงเล่าให้ฟังบอกว่าเขาเนี่ยจะมาดักกุ้งในน้ำตกเนี้ย
เป็นประจำทำมาเป็นสิบปีแล้วลุงบอกโอ๊ยสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
ลุงก็ไม่เคยพบไม่เคยเห็นน้ำตกมันจะเป็นสีแดงเป็นสีเลือด
อย่างที่ว่า ไม่ว่าจะหน้าไหนก็ตามหน้าฝนหน้าแล้งหน้าหนาวอืม
น้ำตกก็ไม่เป็นสีแดง เช่นเดียวกับคุณลุงชัยวิพาทดี
อายุห้าสิบสามปี ลุงชัยเนี่ยชอบมาหาฟืนบริเวณนี้
แล้วก็คุ้นเคยกับน้ำตกเท่าโต้เนี้ยดีมากครับลุงชัยก็บอกว่า
ก็ไม่เคยเห็นน้ำตกสีแดงเลือดเหมือนกันนะตั้งแต่เข้ามาในน้ำตกแห่งนี้ก็ไม่เคยเห็นอะ
ครับ ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเรื่องแปลกคุณผู้ชมเพราะว่าเจ้าของภาพคนที่โพสต์อะ
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ปรับแต่งภาพหรือปรับแต่งสีของน้ำตกแต่อย่างใด
ง่ายคือไม่ตัดต่อเลย ไม่มีการทำสีแหละเอาแน่นอนแล้วยังบอกอีกด้วยว่า
เสียดายนะที่กล้องเขาไม่สามารถบันทึกเป็นวีดีโอได้ มันก็เลย ได้เป็นภาพนิ่งออกมาแบบนี้ อ๋อเห รอ
ครับเออแล้วก็พร้อมที่จะให้ตรวจสอบภาพที่บันทึกด้วยว่ามีการตัดต่อหรือเปล่า
เพราะเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ตัดต่อไม่ได้แต่งสีเพราะฉะนั้นใครอยากตรวจสอบมาตรวจได้เลย
ก็กลายเป็นเรื่องราวแปลกที่เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่ฮือฮามาก
แล้วก็แชร์กันพูดถึงกันเยอะในโซเชียลก็เลยนำมาให้ดูกันนะคะ
ใครเคยเห็นอะไรแบบนี้ หรือเปล่าลองบอกกันหน่อยเพราะว่าตอน นี้ก็ยังไม่มีใครทราบว่าทำไมน้ำตกมัน ถึงกลายเป็นสีแบบนี้เออค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเกี่ยวกับข่าวนี้นะเดี๋ยวเราจะรีบมาบอกคุณผู้ชมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมน้ำตกมันถึงเปลี่ยนเป็นสีนี้หรือว่ายังไงมีคนเอาอะไรไปเทลงไปไหม
แต่ว่ามันแดงขึ้นเรื่อยเขาบอกเขาเดินเข้าไปประมาณร้อยเมตรอะค่ะ
สีก็เข้มขึ้นอีก เออมันต้องมีสาเหตุมีต้นต่อแล้วเนาะ
เพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกเขาไม่เคยเห็นอยู่แถวนี้มันก็นานไม่เคยเห็นสีแดงแบบนี้
ชัดขนาดนี้เดี๋ยวรอตรวจสอบกันไปนะคะคุณผู้ชม